ไปต่อที่อายุทยานะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาต้องคดีเรื่องของบุกรุกแล้วก็ซุกยาไอ

ไปทุบตู้ยาสามัญประจำบ้าน
เอากระจกแตกแล้วก็ปาดคอตัวเอง
หวังฆ่าตัวตายแต่ว่าไม่ตายบาดเจ็บสาหัสนะฮะ

ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะฮะภาพมันค่อนข้างน่ากลัวครับ
นายสรศักดิ์วงแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปีครับ

เหตุเกิดที่ป้อมตำรวจจุดสกัดบ้านสร้างอำเภอบางปะอินพระนครศรีอายุทยาตั้งแต่ช่วงดึกของวานก่อน
เมืองต้นพบว่าผู้บาดเจ็บนั้นเสียเลือดมากอาการค่อนข้างจะสาหัสครับ
ก็มีการประถมพยาบาลกันแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลราชธานี
สอบถามนายสรศักดิ์ผู้ที่ทำผิดนี่แหละเขามีเรื่องของคดีบุกรุก
ค้นตัวแล้วก็ไปเจอยาไอซ์จำนวนนึงด้วยตำรวจก็จับใส่กุญแจมือ
แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนต่อที่ป้อมตำรวจ
นายสรศักดิ์กลัวครับวิ่งหนีไปทุบกระจกของตู้ยาสามัญประจำบ้านที่อยู่ในป้อมนะฮะ
แล้วก็เอาเศษกระจกที่มันแตกปาดคอตัวเองแบบอยากจะฆ่าตัวตายอะครับ
สุดท้ายบาดเจ็บสาหัสเลือดกระฉูดเต็มไปหมดเลย
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยเมียของนายสรศักดิ์เองก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดด้วย
แล้วคาดว่าน่าจะเป็นการทำร้ายตัวเองเพื่อจะหนีความผิด
แต่ว่าแน่นอนครับหนีไม่พ้นตัวเองก็บาดเจ็บสาหัส
ตามกฎหมายต่อไปกับคดีเรื่องของบุกรุกแล้วก็ซุกยานะครับ